ส่วนคลิปเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปก็คือมีรถเก๋งพุ่งเข้าชนท้ายรถจักรยานยนต์
ซึ่งจอดติดไฟแดงอยู่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกแห่งหนึ่งนะคะ
ในจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็เป็นคลิปที่เราดูแล้วรู้สึกว่าสะเทือนใจมาก
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรง

เอาพูดถึงอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนนะคะเป็นพยาบาลสาวนะคะ
คืออาการตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
คือเราไว้วางใจเรื่องของอาการผู้บาดเจ็บแล้ว
แต่ทีนี้ในคลิปเนี่ยบันทึกเอาไว้ได้
ในช่วงเวลาที่ตำรวจจะเห็นตำรวจอยู่ในคลิปเนี่ย
เขามีการพูดคุยกับกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาเป็นกลุ่ม
แล้วก็ได้ยินอะไรเหมือนต่อรองอะไรสองร้อยบาทสองร้อยบาทเลยนะฮะ
คือมีการพูดต่อรองกันแล้วก็มีการพูดคุยกันไปกันมา
เขาบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นประเด็นใหม่

ซึ่งล่าสุดตอนนี้ตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ถูกสั่งย้ายระหว่างตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้วด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงในช่วงนั้นกันนะคะว่าเขาสงสัยอะไร
เขาพูดอะไรกันนะคะเอาฟังค่ะ
บ่ได้ เกียร์อยู่นี่จังได ตัวที่เกียร์แบบไหนตัวที่เกียร์แบบไหนหือ ตัวที่เกียร์แบบไหน แบบ พ่ออย่าเรื่องนี้ครับ พ่ออย่าเรื่องนี้นะครับ เอาง่ายๆเลย ครับฮะ เอาง่ายๆเลยครับ ง่ายๆไปเอาง่ายๆแบบไหนตัวชิว่าจังได เอาคันละสองพันไปเกียร์เดี๋ยวนี้อะ
ดพันเอาไป เอา แต่เงินเก่ามาบ่พอครับ

พ่อก็อนุโลมให้แหน่พวกผมก็มาไกลเนาะ
มาไกลก็ว่าจังไดเนาะ
รถแต่ละคันน่ะมัน มีผิดผิดหมดทุก คันครับผมรู้อยู่มันผิดเบิด

ว่าได้กระช่างกระแสรถปิกอัพมาใช้

เอาถ้าบ่ไปโรงพัก ฮะ

โอ้โหแสดงว่าที่ผมได้ยินแววไม่ใช่สองร้อยแต่สองพัน
คัน มากันสี่คันแปดพันไป

คันละ สองพัน แล้วต่อรองกันยังไงฮะ
มันกำลังจะพูดอีสานต่อ
คือคนขี่รถจักรยานยนต์เขามาเป็นกลุ่มมากันสี่คัน
เขาบอกว่าบะมี่ดอกพอเขาเรียกพ่อ
พ่อผมไม่มีหรอกผมมีคันละห้าร้อยผมมีติดตัวมาแค่นี้
ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ไหมจอดไว้นี่แหละ
ไปเลยถ้าไม่มีเงินเคลียร์นะนะถ้าไม่มีเงินเคลียร์เนี่ยเขาบอกแบบนี้
ฟังตอนแรกที่พ่อตำรวจพูดนะ
ตอนแรกก็จะเคลียร์ไม่ลงด้วยนะคะถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุก่อนเนี่ยนะคะโอ้ยอะ ครับ
ตอนนี้มีคำสั่งจากกองบังคับการตำรวจจังหวัดหนองบัวลำพู
สั่งย้ายดาบตำรวจพรสวิทย์โต๊ะชาลี

ประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดเป็นการด่วน
เพื่อให้มีการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ส่วนอาการบาดเจ็บนะคะของนางสาวพัชนกนางพยาบาลที่ประสบอุบัติเหตุ
ทางผอโรงพยาบาลหนองบัวลำพูก็ได้เดินทางเข้าไปเยี่ยม

หลังจากนี้หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะ
มีเลือดออกในเยื่อหุ้มสมองแต่ว่าไม่ถึงขั้นจะต้องผ่าตัดนะคะ

ผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วก็คือส่วนที่ม้ามเนี่ย
ขณะนี้ปลอดภัยรู้สึกตัวดีค่ะ

ผลของการสอบสวนตำรวจในคลิปนะคะ